นี่มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ มีคนเข้ามาจะขโมยมอเตอร์ไซค์จะมาขโมยมอเตอร์ไซค์ที่บ้านทีนี้เจ้าของเขารู้ตัวทันรีบแจ้งตำรวจค่ะ แล้วก็ตามไปปรากฏว่าคนที่ขโมยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทิ้งรถเอาไว้ที่โรงงานร้างแล้วตัวเองเนี่ยหนีไปเลย แต่ยังไงก็ตามมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้ค่ะ ครับ อะฮะครับ ครับ ครับ

ซึ่งคนร้ายเนี่ยก็เอามอเตอร์ไซค์ที่ขโมยมาไปจอดทิ้งไว้ในโรงงานร้างแล้วก็หนีไป
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพนขามได้รับแจ้งจากเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์
ก็คือนายมีชัยชมพูแสงอายุ ยี่สิบสาม ปีนะ ว่ารถมอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์
ผมจอดเอาไว้หน้าบ้านที่อำเภอศรีราชาที่ชนบุรีเนี่ยถูกคนร้ายขโมยไป
โดยเจ้าของรถเขาบอกแบบนี้ตอนที่เกิดเหตุผมยังไม่ได้นอน
แล้วก็ได้ยินเสียงท่อรถมอเตอร์ไซค์ของผมมันดัง
ผมก็เลยงงไงว่าเอ้าคือยังไงจอดรถทิ้งไว้หน้าบ้านแล้วทำไมเสียงท่อมันถึงดังได้
ใครมาสตาร์ทรถเปิดไปดูเห็นว่าอ้าวกุญแจที่ล็อกดิสเบรกหน้าเนี่ยถูกตัดขาดกองอยู่กับพื้น
แต่รถเนี่ยหายไปแล้วนะทีนี้ตัวคุณมีชัยก็เลยรีบแจ้งตำรวจที่ตู้สายตรวจบึงนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยตัวคุณมีชัยกับน้องชายแล้วก็ตำรวจช่วยกันขับตามรถมอเตอร์ไซค์
น้องชายเนี่ยตามไปเจอรถของเขาเนี่ยจอดไว้ที่โรงงานร้างที่อยู่ริมถนนสายหนองปลือห้วยเฝ้า
หลังจากนั้นตำรวจก็นำรถของผู้เสียหายไปไว้ที่โรงพักนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานต้องเก็บก่อน
พวกลายนิ้วมือต่างที่คนร้ายมันจับแฮนด์ต่างเนี่ยนะคะ
สืบหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
รวมถึงมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี้ด้วย
เชื่อว่าน่าจะตามจับตัวคนร้ายได้ในเร็วนี้แน่นอนนะคะครับ